วันไหลที่ชนบุรีนะฮะเขายังไหลต่อนะฮะ
ส่วนที่พัทยาเขาจะไหลต่อ สิบแปด กับ

เราไปดูบรรยากาศวันไหลที่บางแสนกันหน่อยนะครับ

ก็ไปเล่นสาดน้ำวันไหลบางแสนกันอย่างสนุกสนานนะครับ
ซึ่งทางเทศบาลเมืองแสนศุกร์พร้อมกับตำรวจสพแสนศุกร์
ก็จัดการจราจรแบบใหม่
ก็คือหลีกเลี่ยงการใช้ถนนจากสุขุมวิทย์ลงหาดบางแสน
ผ่านมบุรพาโดยห้ามรถใหญ่เข้า
ให้รถที่เล่นน้ำวิ่งตามถนนข้าวหลามแทน
แล้วก็ไปวนรอบตรงแหลมแท่น
วนออกมาแบบนี้เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงการจราจร

ซึ่งก็มีรถเข้ามาเล่นน้ำจำนวนมากเลยนะครับ
วันไหลบางแสนรถก็ไหลเคลื่อนตัวไปแบบสนุกสนานนะฮะ
เช่นเดียวกับที่ระยองคุณผู้ชมฮะบริเวณสะพานสี่
ที่ตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดงนะ
ประชาชนแล้วก็พนักงานโรงงานในเขตอมตะซิตี้สยามซิตี้
อีสเทิร์นซีบอร์ดก็พากันมาเล่นสงกราน
ในวันไหลที่นี่กันอย่างคึกคักเหมือนกันนะครับ
รถติดยาวคุณเขาบอกแทบจะไม่ขยับเลยนะฮะ
ถนนเต็มไปด้วยรถนักท่องเที่ยวที่บรรทุกถังใส่น้ำ
มาเล่นสาดน้ำกันอย่างสนุกสนานตลอดเส้นทาง

โอ้โหอ่อนหวานอ่อนหวาน
บางคันติดเครื่องเสียงเปิดเพลงแดนซ์กันอย่างสนุกสุดเหวี่ยงเหมือนกันนะครับ

ก็ต้องมีวันไหลวันไหลที่นี่คือวันไหลโป่งน้ำร้อนฮะ
ปีนี้มีคนมาร่วมความสนุกกันเยอะเลยนะฮะ
ทั้งชาวไทยและกัมพูชาที่ข้ามฝั่งเข้ามาเที่ยวนะครับ

ซอยในเขตเทศบาลตะบนโป่งน้ำร้อน
ก็เรียกว่าสนุกสนานชุ่มฉ่ำกับการสาดน้ำนะฮะ
แล้วก็เล่นกันจนถึงเวลาประมาณสักทุ่มหนึ่งนะครับ
ทางเทศบาลประกาศยุติกิจกรรมตอนทุ่มแยกย้ายกันกลับบ้าน
กลุ่มก็โยกย้ายไปต่อที่เทศบาลตำบลหนองตาคงนะฮะ
แตะมือรับไม้ช่วงต่อนะครับ
โดยจัดงานวันไหลกลางคืนที่นี่
รองรับกลุ่มที่กำลังสนุกติดลมนะฮะ
เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายก็ประเมินการจัดงานสงการปีนี้

โดยเฉพาะเรื่องของการดูแลความปลอดภัยให้กับประชาชนนะฮะ